ห่างหายจากการสลัดผ้าถ่ายแบบเซ็กซี่ไป
ล่าสุดชีกลับมาทวงบันลังความเซ็กซี่อีกครั้ง
คราวนี้เนี่ยมาแบบว่าฮือฮาสนั่นโซเชียลเลยคุณผู้ชม
ลีลาเนี่ยยั่วยวนใจเหลือเกิน ไว้ใจเธอได้เลยเรื่องนี้
แต่ต่อให้อวดแซ่บขนาดไหนแฟนนุ่มดีเจต้นก็ไม่ว่า
แถมที่สำคัญเป็นคนถ่ายภาพให้เองด้วย
แล้วก็ดีใจด้วยนะคะที่ใหม่เนี่ยเขากลับมาทวงบันลังความเซ็กซี่
ที่เห็นอยู่เนี่ยของจริงล้วนค่ะ
ที่สำคัญแฟนไม่ห่วงดูแลให้ทุกช็อต
แม่ว่าแต่ชุดแต่งงานของสาวใหม่เนี่ยจะแหวกไปถึงไหน

เพราะว่าทุกคนก็มีความแบบว่าเซ็กซี่อยู่ในตัวเองอยู่แล้ว
แต่ว่าก็แม่ก็คือแม่
รอเล่นก็เป็นงานมากกว่า
เราใหม่คิดว่าใหม่ขายเรื่องความสามารถมากกว่าการที่แบบว่าขายเซ็กซี่อะไรอย่างนี้
ความแท็กซี่ค่อนข้างมาประกอบเป็นองค์ประกอบของความสามารถของใหม่

แต่ละชุดใช้เวลาน้อยมาก ห้าถึงเจ็ด นาทีเสร็จเลย
ชุดงานแต่งมันจะแบบเซ็กซี่ไหมอยากรู้นะ
ยังไม่บอกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่ป๊าก็กำลังแบบว่าจิ้นอยู่

เพราะว่าว่าที่สามีเขาบอกว่าพามาถึงนี่ถึงนี่นี่คือหน้าท้องของเขานะ

พี่ใหม่สุคลธวาของเราเนี่ยยังคงแซ่บ

เป็นไงคุณสวยไหม คือเขาเป็นคนที่สูงแล้วหุ่นก็ดีอยู่แล้วเป๊ะมาก สวยค่ะ
ทรงมาดีเหลือเกินนะคะโอ้อิจฉาจริงๆไปต่อ